ฟ้าสางแบบนี้หกโมงห้าสิบห้าเรามาดูเรื่องลึกลับกันหน่อยดีกว่า

เดี๋ยวให้มิ้นกับคุณผู้ชมดูซิว่ามือคนหรือมืออะไร
คือสาวชาวชุมพรเขาไปเที่ยวริมทะเลไปถ่ายภาพข้างศาลของพ่อปู่ฤษีตาไฟ
แต่ปรากฏมีมือปริศนาสีดำแล้วมีแค่สี่นิ้วโผล่ออกมา
สี่นิ้ว โอ้ยมันเป็นแบบนี่หรือเปล่ากล้องซ้อนกันอะไรอย่างนี้ไง นี่นี่นี่นี่ ใช่
เปล่าทำไมมันมือใหญ่ มือมันใหญ่ไปเพราะล่ะไม่น่าใช่มือคนแล้วล่ะ เขาก็แบบเอ๊ะมันมืออะไร
มันเป็นเงาแบบซ้อนกันเวลากล้องมันเออเรอใช่หรือเปล่า

นางสาวสาวิตรีตรงานอายุยี่สิบเก้าเป็นชาวอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
เขาไปเที่ยวริมทะเลก็ห่างจากบ้านสักสิบกิโลได้ครับ
ก็ใช้มือถือถ่ายภาพวิวบนชายหาดเนี่ยฮะ
แต่ภาพที่ได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นฝ่ามือแบบสีดำปริศนาใหญ่มาก
ปรากฏขึ้นมาแบบนี้เห็นประมาณสี่นิ้วนะนิ้วนิ้วก้อยอยู่ในน้ำ
มือใหญ่มากเธอก็แบบเอ๊ะให้ให้คนดูซิว่ามันเป็นความผิดปกติของแสงและมุม
หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ไปฟังเสียงหน่อย
ไทย ต้องให้ได้ไหมเนี่ย อะ อ่า อ่า
ตั้งใจจะให้ติดเกาะ
ซึ่งก็ย่าจะให้ติดกอคือเราซูมเข้ามาให้มันใกล้เผื่อจะให้เห็นกอ
ท่ายก็ไม่ได้ขีดอะไรอยู่แล้วก็มาเปิดเลรูป
นั่นก็มันก็กลายเป็นเห็นรูปมือนี่
นางสาวสาวิตรีก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าเอ๊ะอาจจะเป็นมือหลานหรือเปล่า
จังหวะที่ถ่ายแล้วมือไปบังกล้องพอดีหรือเปล่าแบบ

แต่หลานบอกว่าไม่ได้เอามือไปบังนะ
ตอนนั้นวิ่งเล่นอยู่โขดหินอยู่ด้านหลังของน้าเลยไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ก็เลยให้หลานทดลองเอามือไปบังซิเวลาถ่ายเป็นยังไง

แล้วก็ลองถ่ายก็มันก็ไม่เหมือนมือที่อันนี้ในมือหลาน
มันก็ไม่ได้เหมือนภาพแรกที่เป็นมือสีดำที่มันโผล่ขึ้นมาจากน้ำแบบนี้
แต่ว่ามือนี้มันดูเหมือนมือคนมากอะค่ะ
มันเหมือนมือคนจนจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นมือของสิ่ง
ที่เขาสงสัยคือมันไปอยู่ในน้ำไงมันไม่ได้อยู่หน้ากล้อง
เออมันไปอยู่ในน้ำแบบนั้นนะฮะ ทับซ้อนกัน

เออ อันนี้วิทยาศาสตร์เนอะ

หลังจากนั้นก็ไม่ได้ถ่ายภาพซ้ำอีกเพราะว่าเขากลัวแล้ว
พอมองไปรอบจุดที่ยืนนั้นปรากฏว่าอ้าวมีสารเพียงตาอยู่หลังนึง

พอสอบถามชาวบ้านระแวกนั้นเขาบอกว่าเนี่ยคือสารพ่อปู่ฤษีตาไฟ
ดีกว่าคือเขาไม่เห็นสารนี้นะตอนไปไม่ได้ไหว้ด้วยนะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปซิไปพิสูจน์ดู
ลองถ่ายภาพตามคำบอกเล่าของนางสาวสาวิตรี
พบว่าก็ไม่ได้มีฝ่ามือปริศนาปรากฏตามที่เห็นในภาพของของนางสาวสาวิตรี
ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีสารปู่พ่อปู่ฤษีตาไฟอยู่จริง
ด้านในก็มีรูปปั้นพ่อปู่ฤษีตาไฟสามตน
นะฮะจากการตรวจสอบพบว่าที่ศาลก็มีพวงมาลัยเก่าเก่า
อันใหม่บ้างอันเก่าบ้างก็คล้องอยู่มีคนแวะเวียนไป
ตามต้นไม้ก็มีร่องรอยการจุดทูบเทียนบูชา
มีขวดน้ำนมกล่องของนักท่องเที่ยวไปวางเอาไว้
ชาวบ้านก็นำไปถวายไปเส้นไหว้พ่อปู่ฤษีตาไฟตามความเชื่อจำนวนหนึ่ง
แต่ว่าภาพนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์
แน่นอนก็จะมีคนคิดทั้งเรื่องของศัยศาสตร์เรื่องของวิทยาศาสตร์
ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วกันแต่ว่าคนเจ้าของภาพเขาเชื่อแบบนั้นว่า
อาจจะเป็นมือของสิ่งลี้ลับที่อยู่ตรงนั้น